คุณผู้ชมดูความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยนะคะเล่าไปเมื่อวันเสาร์ว่ามีผู้หญิงคนนึงวัยสี่สิบเจ็ดปี
เขาบอกว่าตัวเขาเป็นร่างทรงปู่ฤษีนาคาราชแล้วก็มีนิมิตร
นิมิตบอกว่าให้ไปปฏิบัติธรรมที่ถ้ำคลังเขาจะมีสถานปฏิบัติธรรม
ผู้หญิงคนนี้ก็เดินทางไป พอไปถึงเนี่ยก็ไปบอกกับแม่ชี
ไปบอกกับพระบอกว่าจะมาขอปฏิบัติธรรมที่นี่สักเจ็ดวันนะแต่ไม่เคยมา
ขอไปเดินสำรวจพื้นที่หน่อยแม่ชีก็ถามแล้วว่าไม่คุ้นพื้นที่
มาถึงพักผ่อนก่อนไหมผู้หญิงคนนี้บอกไม่เป็นไร
ขอไปสำรวจพื้นที่ก่อนเขาก็ออกไป พระท่านก็เป็นห่วงเดินตามออกไป
ปรากฏว่าไปเห็นว่าผู้หญิงคนนี้ตกหน้าผาไปซะแล้วอืมพระท่านก็ต้องรีบ
มาบอกที่สถานปฏิบัติธรรมว่าผู้หญิงคนนี้เมื่อกี้ที่เพิ่งมาถึง
แล้วเดินสำรวจพื้นที่อะ ตกหน้าผาไปแล้ว เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุ
แต่ทางครอบครัวของผู้ตายบอกว่ามันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า
อาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุอยากจะให้มีการตรวจสอบเพิ่มเติม
นี่ค่ะนางสมฤดีนาคมนอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นชาวอำเภอพรมพิรามจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
เขาบอกว่าตัวเขาเป็นร่างทรงปู่ฤษีนาคาราช
มีนิมิตรว่าจะต้องไปที่ภูเขาถ้ำคลังอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
เพื่อจะไปปฏิบัติธรรมเพราะว่าจะต้องไปปฏิบัติธรรมเจ็ดวัน
ตามที่นั่งสมาธิแล้วก็มีนิมิตเห็น
ปรากฏว่าพอไปถึงเดินสำรวจอย่างที่บอกค่ะ
พระท่านก็เป็นห่วงเดินตามไป นางสมฤดีตกเหวไปแล้ว
เหวสูงลึกสักประมาณสี่สิบเมตรนะคะก็ต้องช่วยกันลำเลียงศพขึ้นมา
พระท่านบอกว่าตัวนางสมฤดีอะค่ะบอกว่ามีองค์มีนิมิตว่าจะต้องขึ้นเขา
พระท่านเป็นห่วงจริงก็เลยเดินตาม
พอเดินตามไปเห็นตัวนางสมฤดีเหมือนกับอยู่ระหว่างทางลง
แล้วก็จับเถาวันชะโงกดูหน้าผา
อาจจะรับน้ำหนักไม่ไหวตัวเถาวันที่นางสมฤดีเกาะเอาไว้
แล้วก็ร่วงตกหน้าผาลงไป
ตอนนั้นคือตัวแกเองแกมีสติดีไหมหรือว่า
ก็มีสติดีก็คุยกับเราเนี่ย
ก็คือของแกนะครับว่าองค์ลงของแกแกจะไม่ใช่แบบเป็นองค์ที่ลงแล้วสั่นนะ

ก็เหมือนกับคนเรา ใช่ เป็นนิมิตของแกไป

ครั้งแรกเลย แกนิมิตเห็นนะแกถึงมาแกจะมาเข้าถ้ำถึงเจ็ดวัน

นี่ค่ะพระท่านบอกแบบนี้นะคะ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะเจ้าหน้าที่ก็นำศพของนางสมฤดีไปส่งที่ศาลาธรรมสังเวช
วัดกรับพวงใต้อำเภอพรมพิราม

เพื่อทำพิธีรดน้ำศพและสวดพระอภิษฐรรมศพนะคะญาติญาติยังอยู่ในอาการโศกเศร้าค่ะ
เพราะว่าผู้เสียชีวิตเป็นคนดีเป็นร่างทรงพ่อปู่ฤษีที่มีลูกศิษย์ลูกหาเคารพนับถือเยอะมาก
แต่คนก็สงสัยค่ะว่าใช่อุบัติเหตุจริงหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าภาพที่ออกมาเนี่ยลักษณะการตกหน้าผาเป็นลักษณะหัวทิ้มลงมา
แต่ทำไมภาพศพที่นำเสนอออกมาตามข่าวเนี่ยนะคะคือเป็นลักษณะของศพที่นอนหงาย
เขาบอกว่าเขาติดใจสงสัยในสาเหตุการตายของแม่
เขาติดใจประเด็นนี้ค่ะลูกสาวผู้เสียชีวิตบอกว่า
มันมีปัญหาเรื่องของธุรกิจคล้ายกับแชร์ลูกโซ่
แม่เคยไปประชุมที่กระบี่เมื่อหลายปีก่อน
แม่ถูกโกงค่ะหมดเงินไปเยอะมาก
แล้วแม่ก็ไปทวงถามหลายครั้งโพสต์ทวงเงินในเฟซบุ๊กด้วย
ประเด็นนี้ไม่รู้ว่าไปสร้างความโกรธแค้นให้กับใครหรือเปล่า
นำมาซึ่งการเสียชีวิตในครั้งนี้หรือเปล่า
ลูกสาวเขาสงสัยแบบนี้ค่ะ แชร์ลูกโซ่ชวนคนใหม่มาสมัครแล้วก็จะได้เงินต่อไปเรื่อยๆเงินปันผลดีมากอย่างเงี้ยแม่ก็จะชวน อาจจะเป็นลูกศิษย์บ้างมาสมัครแล้วก็คือ เหมือนเจ้าของหาย คือหายไปเลยก็เสียเงินตรงนั้นไปเลยแน่ อือฮึ อือฮึ อันนี้คือคุณคุณแม่เนี่ยเขา
ลูกสาวก็เลยบอกว่าอยากจะให้ตำรวจตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดได้ไหม
เพราะว่าแม่ก็เดินทางด้วยรถโดยสารไปถึงกระบี่
ช่วงจังหวะเดินทางเนี่ยค่ะอยากรู้ว่ามีใครพาแม่ไป
หรือแม่ไปกับใครไหมนะคะ

วัดเขาถ้ำคลังดูหน่อยว่ามีใครไปอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นอีกหรือเปล่า
เพราะว่าลูกสาวยังสงสัยว่านี่ใช่อุบัติเหตุจริงหรือไม่นะคะ